ซึ่งตอนนี้นะครับมี เป็นรถนะครับ ที่มวลชนนะครับนำมานะครับ
ซึ่งบนรถคันดังกล่าวนะครับก็จะมีแกนนำ หลายๆคนนะครับอยู่บนรถ
โดยเป็นการนำรถนะครับ ที่ เรียกได้ว่าเป็นรถที่บรรจุน้ำมาเต็มคันนะครับ
โดยเป็นการไปหา กลุ่มแกนนำกลุ่มราษฎรนะครับ
ซึ่งรถนี้นะครับเป็นรถที่ คาดว่าทางกลุ่มราษฎรนะครับ
จะมาใช้ในการแสดงออกในวันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แกนนำได้ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับว่า
ในช่วงค่ำนะครับตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับ
บริเวณรอบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่า
จะมีมาตรการหรือ ที่มีมาตรการที่จะกระทำต่อกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้อย่างไรนะครับ
แต่ก็ขอเพียงไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ปีนเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นสถานที่ราชการนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับมวลชนเนี่ยก็ได้เดินไปจนถึงบริเวณแยกเฉลิมเผ่าแล้ว
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอยู่บริเวณด้านข้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็จะเป็น ทางด้านนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับ
ขณะนี้แกนนำได้ประกาศให้มวลชนนะครับนี่เป็นต้องบอกกันว่านี่เป็นเป็ดนะฮะ
ที่ตอนนี้มีความพยายามที่จะดันไปบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
แล้วก็มีการประกาศของแกนนำเมื่อสักครู่นี้บอกว่าให้มวลชนตั้งแถวแล้วจะเดินหน้าไปที่สตช.
ส่วนนี้เป็นเป็ดนะฮะเป็นเป็ดเหลืองนะครับที่ตอนนี้พยายามที่จะผลักเข้าไปบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยมีมวลชนเนี่ยพยายามที่จะผลักไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ โดยมีการประกาศแล้วนะฮะ
ว่าให้มวลชนตั้งแถว และมีการนับเขาดาวแล้วนะครับ
มีการนับเขาดาวนะครับว่าจะให้ มวลชนเดินหน้าแล้วนะครับ
นี่เป็นการนับเขาดาวน์ให้มวลชนเดินหน้าไปยังสี่แยกอ่า
ไปหน้าสตชนะครับ โดยการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
นับถอยหลังก้าวแล้วนะครับ อีกสักครู่มวลชนจำนวนมากที่อยู่บริเวณแยกราชประสงค์
จะเดินหน้าไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อสักครู่นี้มีรถน้ำ
หนึ่งคันขนาดใหญ่เดินหน้าไปที่สตชแล้วและประกาศบอกว่าจะนำรถน้ำนี้ไปฉีด
ใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และเมื่อสักครู่นี้มีขบวนของน้องไมค์
และนี่เป็นขบวนรถ จักรยานสีแดงนะครับที่ติดเครื่องขยายเสียง
ซึ่งเป็นครูใหญ่ขอนแก่นนะครับที่กำลังจะนำขบวนอีกหนึ่งขบวนไปนะตอนนี้
ที่มีการตั้งแถวแล้วนะครับ ประกาศแล้วนะครับ
ให้ทุกคนค่อยๆเดินไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ส่วนขบวนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครูใหญ่ขอนแก่นก็จะนั่ง ปั่นรถเนี่ยนะครับ
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็มีอีกกลุ่มแกนนำข้างหลังที่เป็นไผ่ดาวดินนะครับ
ก็จะตามขบวนไป ตอนนี้เราจะเดินตามขบวน
เราจะเดินตามขบวนนะครับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับมวลชนซึ่งตอนนี้กำลังจะเดินจาก หน้าสตชหน้า หน้า แยกราชประสงค์นะครับ ชาติ
ซึ่งเต็มไปด้วยทั้งกาดและมวลชนนะครับที่เดินขบวนไปพร้อมกัน
สิบเก้านาฬิกาสิบสอง นาทีเป็นการเริ่มขบวนเดินจากแยกราชประสงค์นะครับ
มุ่งหน้าไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมกับมวลชนอีกจำนวนมากที่เดินอยู่ณขณะนี้ด้วยนะครับ
รถที่นำไปก่อนหน้านี้เป็นรถน้ำ นะฮะเป็นรถน้ำ
หนึ่งคันที่เดินไปขับไปก่อนหน้านี้รวมไปถึงรถขยายเสียงอีกสองคัน
ที่เป็นครูใหญ่น้องมายนำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มีการประกาศบนเวทีบอกว่าจะนำรถน้ำเข้าไป
ฉีดใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ตอนนี้มวลชนจำนวนมากเริ่มทยอย
เดินการไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
กำลังเดินไปพร้อมๆกับมวลชนที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยจะมีการใช้ปืนฉีดน้ำฉีดมีรถน้ำฉีด
แล้วก็มีการประกาศ โห่ร้องของมวลชนตลอดเส้นทางนะครับ
ระยะทางจากแยกราชประสงค์ไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับไม่ได้ไกล
มวลชนก็กำลังเดินเท้าไป ท่ามกลางเสียงโห่ร้องแล้วก็รถขยายเสียงของมวลชน
ที่มีการประกาศนับเขาดาวกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ขบวนเริ่มทยอยเดินทางมาเรื่อยๆสองข้างทางก็จะมีกาดพยาบาลนะครับ
คอยดูแลความปลอดภัยหากใคร มีอาการป่วยหรือจะเป็นลมนะครับ
ก็จะมีกาดคอยให้แอมโมเนียอยู่ แล้วก็ขณะเดียวกันสองข้างทางเนี่ยนะครับ
ก็มีการนำป้ายมาแปะบริเวณเสารถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็มวลชนก็มาถ่ายรูปกัน
นะครับแล้วก็ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งพื้นถนนนะคุณผู้ชม
พื้นถนนที่เราเห็นอยู่นี้ก็มีการใช้สีสเปรย์ฉีดบนพื้นถนน
ไปด้วยนะครับแล้วก็ฉีดบริเวณสองข้างทางไม่ว่าจะเป็นเสาแล้วก็ถนน
มวลชนก็ยังคงทยอยเดินกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ขณะนี้กำลังจะใกล้เข้ากับรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ
อีกครู่เดียว ที่เรายืนอยู่นี้เป็นเรียกได้ว่าหัวขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ส่วนกาดได้มีการตั้งแถวไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ที่เราเดินอยู่นี่คือร่วมไปกับผู้ชุมนุม
ข้างหน้าก็มีธงชาตินะครับ แล้วก็มีรถน้ำจอดอยู่ข้างหน้าครับ
ตอนนี้อีกนิดเดียวนะครับก็จะถึงบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทีมข่าวเราก็เดินไปพร้อมกับกลุ่มมวลชนนะครับ
ระยะทางจากแยกราชประสงค์
ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
ใช้เวลาเพียงแค่ ไม่กี่นาที
เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับคุณผู้ชมบริเวณด้านบนสกายวอล์ก
ทีมข่าวของเราอยู่ด้านบนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกันเลยนะครับ
ครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นว่ารถน้ำของมวลชนนะครับ
ได้เคลื่อนผ่านหน้าบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปนะครับในตอนนี้ครับ
รถน้ำคันดังกล่าวนะครับได้ถอยกลับมาอยู่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ
คาดว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่กลุ่มราษฎรเนี่ยได้ประกาศผ่านทางเพจไปก่อนหน้านี้นะครับ
และในตอนนี้ครับก็ทางกลุ่มก็ ยังคงที่จะพ่นสีสเปรย์นะครับ
และก็สาดสีไปที่ป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ส่วนบริเวณทางด้านในนะ
กำลังของตำรวจนะครับก็ยังคงตรึงกำลังอยู่หลังแนวกั้นนะครับ
ที่มีรั้วรวดหนามอยู่นะครับแต่จะไม่สามารถสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่า
ข้างในเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับแต่เท่าที่สังเกตไปตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ก็มีรถน้ำแรงดันสูงนะครับจอดประชิดอยู่ที่แนวกำแพงนะครับ
และข้างกันนะครับก็เป็นรถที่ จะ จ่ายคลื่นเสียงนะครับ
กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับ
ทางทวิตเตอร์ของกลุ่มฟรียูธนะครับก็ได้ประกาศผ่านอ่า
ทางทวิตเตอร์แล้วนะครับว่า คลื่นเสียงดังกล่าวเนี่ย
หากผู้ที่อยู่ในรัศมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเนี่ยหากได้ยินไปจะมีอาการหูดับในทันทีนะครับ
ทำให้วันนี้นะครับบรรดาแกนนำของกลุ่มราศดรนะครับ
ได้ไปหาซื้อเอียปลั๊กนะครับมาแจกจ่ายให้กับมวลชนนะครับ
เพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะครับเพราะว่าคลื่นเสียงดังกล่าวเนี่ย
ค่อนข้างจะมีอนุภาพที่ร้ายแรงนะครับแต่ก็เป็นการกระทำ
ภายใต้หลักสากลในการควบคุมฝูงชนนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ
เราต้องรอแกนนำนะครับ สื่อสารผ่านตัวแทนที่อยู่บนรถน้ำ
ที่มวลชนนำมานะครับว่าจะ กระทำหรือ ทำอย่างไรกับรถน้ำ
อย่างคันนี้ต่อไปนะครับอาจจะเป็นการฉีดเข้าไป
ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นได้นะครับ ซึ่งบรรยากาศในตอนนี้ครับ
ก็มีแกนนำเนี่ยยังคงปราศัยผ่าน รถ เครื่องติดตั้งเครื่องขยายเสียงนะครับ
ยังคงพูดสื่อสารกับมวลชนนะครับ โดยพยายามที่จะบอกมวลชนอยู่ตลอดเวลานะครับ
ว่าไม่ให้มวลชนเนี่ยปีนเข้าไปภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ให้กระทำการอยู่แค่ภายนอกเท่านั้นแล้วก็กระทำการอยู่ ภายใต้ข้อ กำหนดของทางกลุ่มราษฎรนะครับ
ซึ่งก็มีมวลชนบางส่วนนะครับก็ยังคง
ปีนขึ้นไปบริเวณป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะพ่นสีสเปรย์ ใส่ไป
ซึ่งตอนนี้นะครับสีสเปนเนี่ยมีหลากหลายสีมากเลยครับ
ไม่สามารถที่จะ อ่านรู้เรื่อง ได้นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศกับแกนนำที่ของกลุ่มราษฎรที่กำลังปราศัยอยู่ทางด้านล่างนะครับ
โดยมีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ เกาะติดอยู่เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถติดตามกับคุณภูริพัฒน์บุญนินได้เลยครับ
อะ

รายงานสด โอ้เดี๋ยวผมลงก่อนนะแป๊บนึง
ได้ป่ะเกิดไม่ได้

คุณผู้ชมครับจะเห็นว่าผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีเนี่ย
เราอยู่หลายจุดแต่จุดหลักก็คือที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะรถน้ำก็คือรถเขียวนะคะ
ภาพหน้าจอก็คือขวามือมุมบนนะคะจะเห็นภาพรถน้ำค่อนข้างชัด
ก็คือเป็นรถน้ำที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะได้มีการขับเข้ามาในพื้นที่
เดี๋ยวไปติดตามจากคุณภูริพัฒน์เพิ่มเติม เลยค่ะซึ่ง
รถน้ำคันนี้เป็นรถน้ำที่มีเขียนคำว่าบริการส่งน้ำปลาปลา
แต่เรายังไม่แน่ใจนะครับว่าภายในรถน้ำนั้นมีการผสมสารเคมี
มีการผสมสิ่งต่างเข้าไปในภายในรถน้ำหรือไม่ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ากับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะมีการฉีดรถน้ำคันนี้
เข้าไปใส่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแน่นอน
โดยภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีตำรวจอยู่ภายในประมาณยี่สิบเอ็ดกองร้อย
คุณผู้ชมครับขออภัยครับมีตำรวจอยู่ภายในประมาณสิบสี่กองร้อยหรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คนที่อยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ด้านขวามือของผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพยายามซูมเข้าไปให้เห็นนะคะว่าแกนนำที่กำลังพูดอยู่นั้นเป็นบุคคลใด
คือภาพสดที่ผมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือครูใหญ่อัธพลบัวพัฒน์ที่อยู่บริเวณรถปลาใส่เครื่องขยายเสียงที่อยู่บริเวณจุดนั้นนะครับ
โดยเขาบอกนะครับว่าการกระทำในวันนี้นั้นเป็นการโต้ตอบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มีการฉีดน้ำแล้วก็มีการสลายการชุมนุมของเมื่อวานนี้โดยเขาบอกนะครับว่าเป็นการโต้ตอบกลับแบบละมุนละม่อมโดยกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยังนำเอา เป็ดยางคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์นั้นมาเป็นสัญลักษณ์ในการชุมนุมของวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับณตอนนี้ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางตำรวจนั้น
ก็มีการวางกำลังวางแนวไว้อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะคอยรักษาสถานการณ์ไว้ไม่ให้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่บริเวณภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับแต่ทางแกนนำที่อยู่บนเวทีบอกนะครับว่ามีการประกาศอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่าขอให้ตำรวจนั้น กลับตัวกลับใจต้องบอกแบบนี้เขาบอกว่าขอให้ตำรวจนั้นกลับตัวกลับใจแล้วมายืนอยู่ข้างประชาชนนะครับซึ่งทางกลุ่มแกนนำก็บอกนะครับว่า
เขินอายก็มีเสื้อมาให้กับทางตำรวจเปลี่ยนด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับมาจากทางตำรวจแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ